คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเรา ในวันนี้เรามีความน่ารักของครอบครัวฉัตรบริรักษ์มาฝากคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วครอบครัวนี้เขามีความน่ารักตลบอบอวนให้เราได้ติดตามกันอยู่ตลอดตลอดอยู่แล้วแต่ว่าล่าสุด นี่เลยนะคะครอบครัวนี้สามหนุ่มค่ะ ดูแล เฮียนะ
ซึ่งไม่ใช่แค่นำพวงมาลัยไปไหว้คุณแม่เท่านั้นนะ คุณ ค่ะ แต่ลูกชายทั้งสามคนยังรวมเงินมีความสุข เยอะๆ นะครับ
ว่าเอออยากจะได้ทองหนึ่งร้อยบาท

เออก็ห้าสิบนี่ก็เยอะนะคุณนะ
ซึ่งชีก็บอกว่าปลื้มอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
เอาไปฟังเสียงคุณแม่งามทิพย์กันสักหน่อย
ก่อนวันแม่แม่ก็แค่แบบบอกใบ้ลูกอะเนาะ
บอกว่าไม่ได้หวังอะไรเลย

เรียนหนังสือก็คงเรียนไปตามวัยค่ะ
เป็นไงคะตอบเสียงดังฟังชัดไหมคะ

แต่จริงๆเรื่องดีๆยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะสำหรับคุณแม่งามทิพย์เพราะว่าลูกชายคนเล็กอย่างหนุ่มพัฒน์เนี่ยเขาตัดสินใจบวชเพื่อทดแทน
คุณเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็ได้เลิกดีช่วงปลายเดือนตุลาคม
โดยตั้งใจจะบวชประมาณสิบห้าวันที่วัดปฐุมวนาราม
นับได้ว่าเป็นลูกคนแรกของบ้านเลยนะที่คุณแม่งามทิพย์จะได้เกาะชายผ้าเหลืองเลยล่ะค่ะ
มีอะไรอีกมีกระเทียม
เหมือนเราเองจริงก็ถึงวัยแล้วด้วยแหละเนาะเพราะว่าเรียนจบแล้ว
ปีนี้คือเรียนโทรจบแล้วด้วยครับก็เหมือนหมดภาระไปหนึ่งอย่างแล้ว
ตอนพัฒน์มาบอกแม่ก็เออก็ดีก็ดีเนาะเหมือนแบบ
ก็ทุกคนก็อายุกันพอสมควรแล้วอะแต่ว่าถ้าถามในความรู้สึกแม่
คือแม่รู้ว่าพวกเขาคงตั้งใจไว้ เสมอใช่ว่าคงอยากบวช
แต่ว่าด้วยหน้าที่ที่มันต่อเนื่องก็เลยว่าให้เขารู้ตารางเขาว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่
แล้วก็ แม่เมื่อไหร่ก็ได้
เดี๋ยวนะในระหว่างที่ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้แอบเห็นช็อตนึงน่ารักมาก
ใหม่หอมแก้มคุณแม่เหมือนเป็นการปลอบใจเบา
คือจริงแล้วเนี่ยทั้งสามหนุ่มเขาบอกว่าตั้งใจอยู่แล้วที่จะบวชทดแทนคุณคุณแม่
แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยหนุ่มบอยหนุ่มพัฒน์เอ้ยหนุ่มบอยกับหนุ่มหน่องเองเนี่ย
เขายังติดเรื่องของงานอยู่ส่วนหนุ่มพัฒน์เนี่ยเขาว่างช่วงปลายเดือนตุลาคมพอดีนะคะ
ยังไงก็ขออนุโมทนาสาธุไว้ล่วงหน้ากันเลยแล้วกันเนาะ
ค่ะอย่างนี้แหละดีเนาะมีลูกชายสามคนเลยทีเดียว
ลูกสาวด้วยน่ารักด้วยอีกหนึ่งคนนะจ๊ะ